วันก่อนเพิ่งเล่าไปเองนะคะว่าลิงลบบุรีตกใจเวลาในพื้นที่จัดงานจุดประทัด
จุดอะไรเสียงดังก็วิ่งหนีกันเมื่อคืนก็จัดงานแบบจุดพลุเลยอะค่ะ
เป็นพลุแบบฤดูหนาวประจำปีลิงก็วิ่งหนีกันบางตัวเป็นแบบแม่ลูกอ่อนอะ
ก็หอบลูกตัวเล็กนิดเดียววิ่งหนีกันตกออกตกใจค่ะ
โอ้โอ้โหมันตกใจวิ่งข้ามถนนกันคือรถไปไม่ได้น่ะครับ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
ต้องจอดแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินเตือนคันข้างหลังว่าลิงวิ่งข้ามถนนกันเต็มเลย
งั้นเหยียบแน่ วิ่งข้ามมาเสร็จก็หยุดดูพลุกันแป๊บหนึ่ง
กลุ่มลิงกลุ่มนี้นะคะบางคนเห็นแล้วแบบเออสงสารเหมือนกันนะครับ
นี่นะคะก็ลิงจากฝั่งปรางสามยอดนะคะข้ามถนนกันมา มาฝั่งตึก
ใช่แล้วก็เนี่ยแม่ลูกอ่อนเห็นไหม นี่ก็ต้องเกาะแม่มา
แล้วก็หยุดดูพลุ เสียงมันดังเหลือเกินแม่
ต้องเกาะมาก่อนนี่ค่ะ ประมาณสี่ทุ่มค่ะ
ปรางสามยอดอำเภอเมืองลพบุรีนะคะเขามีการจุดพลุงานฤดูหนาวประจำปีค่ะ
แล้วก็จุดกันในสนามพิบูลวิทยาลัยฝั่งตรงข้ามปรางสามยอดพลุลูกแรกเนี่ย
ประมาณสี่ทุ่มเก้านาทีเป็นวันพ่อวันชาติด้วยไงฮะเมื่อวานนี้
ครับคือมองในมุมการจัดงานก็สวยงามคนก็รอชมพลุรอดูอะไรกัน
แต่ด้วยความที่ในพื้นที่ลิงเยอะแล้วมันก็ตกใจก็เลยมีภาพอย่างที่เห็น
คือเขาก็ไม่ได้จุดตรงปรางสามยอดตรงนั้นพอดีแต่ว่าเป็นพื้นที่ใกล้เคียง
ใช่ตรงกันข้าม ใช่ไหมเสียงมันดังนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นวันเปิดงานฤดูหนาวนะฮะ
จุดพลุแบบนี้นะครับเมื่อคืนก็มีงานนะครับนักท่องเที่ยวเองก็ตื่นตาตื่นใจ
กับภาพของพลุและดอกไม้ไฟบนท้องฟ้าพร้อมกับฝูงลิงที่วิ่งข้ามฝั่งมาตรงฝั่งตึก
แต่ชาวบ้านบอกมันก็เป็นอย่างนี้ฮะเดี๋ยวสักพักพอเงียบสงบอะไรลงมันก็กลับไปที่ฝั่งปรางสามยอดเหมือนเดิม